กันอยู่เป็นประจำนะคะเวลาจะขับรถขับราไปไหน
ต้องเตรียมสภาพรถให้พร้อมและเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมด้วย
คนขับกระบะคนหนึ่งหลับในค่ะแล้วก็ขับรถพุ่งข้ามเลน
ไปชนประสานงากับรถเก๋งคันหนึ่งนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้เสียชีวิตทันทีห้าศพ
เจ็บอีกสี่รายและมีอาการสาหัสสองรายด้วยนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพนะคะ
ฝั่งขาออกจากตัวเมืองนครราชศรีมามุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่น
ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในตำบลดอนยาวอำเภอโนนแดงค่ะ
ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลโนนแดงและกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
รีบเดินทางไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ไปถึงเนี่ยทุกอย่างมันกระจัดกระจายไปหมดเลยค่ะ
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอีซูซูสีขาวทะเบียนสองทพยยักษ์เจ็ดเก้าสองหนึ่งกรุงเทพ
เป็นรถบรรทุกอาหารแช่แข็งบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
รถคันนี้แหละคือคันที่พุ่งมาชนประสานงากับรถอีกคัน
สภาพรถคือพังยับเยินทั้งด้านหน้าและด้านข้างขวาค่ะ
แล้วรถทั้งสองคันก็กระเด็นตกลงไปในทุ่งนาข้างถนนด้วย
ในรถเก๋งเนี่ยมีคนขับพร้อมผู้โดยสารเจ็ดคนนะคะ
มีผู้เสียชีวิตทันทีห้าศพค่ะ
คือนางสาวนงนพัฒน์ชุมมัธยาวัยสี่สิบเอ็ดปีคนขับรถเก๋ง
นางสาววลีทิพย์พิมพันธ์อายุสิบเก้าปี
เด็กหญิงพรณชาไทยเดิมอายุสิบสองปี
เด็กหญิงปวราศรีศุกร์อายุสามขวบ
แล้วก็เด็กชายปวริสศรีศุกร์อายุหกขวบเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายค่ะ
ในสี่ก็ยังคงเป็นผู้โดยสารในรถเก๋งที่อาการสาหัสนะคะ
คือนางสาวพวงพยอมเข็มบุภาอายุสามสิบสามปี
และเด็กหญิงวันวิสาไทยเดิมอายุหกขวบค่ะ
ส่วนอีกสองรายเนี่ยแค่บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ก็คือนายอนุวัฒน์อ่อนนวลวัยยี่สิบห้าปี

บาดเจ็บที่คางแตกแล้วก็แขนขามีแผลถลอก
แล้วก็มีชายวัยสิบห้าปีที่เป็นน้องชายคนขับรถกระบะที่นั่งมาด้วยกันนะคะ
หลังเกิดเหตุญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ก็รีบเดินทางมาที่สพนแดงติดต่อขอรับศพ

หนึ่งในนั้นคือนายสำเริงไทยเดิมวัยสามสิบแปดปีค่ะ
เขาเล่าบอกว่าภรรยากับลูกอีกสองคนเนี่ยรวมเป็นสามคน

พอได้เห็นร่างไร้วิญญาณของภรรยากับลูกเท่านั้นแหละค่ะ
เขาแบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้แล้วเขาเห็นผ่านทางมือถือนะคะ

ร้องไห้ด้วยความเสียใจเลยเพราะว่าเขาสูญเสียลูกสาวคนโตไปแล้วอะค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะนายสุรศักดิ์ชนะพัก
น้องชายของสามีนางสาวพวงพยอมผู้บาดเจ็บที่บาดเจ็บสาหัส
ก็บอกว่าเดินทางมาจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเลย
ตั้งใจมาเยี่ยมพี่สะพ้ายแล้วก็หลานคนเล็ก
พี่สะพ้ายตอนนี้รู้สึกตัวดีแล้วนะคะ
แต่ว่าหลานสาวคนเล็กอาการยังคงที่
ส่วนพี่ชายก็คือ นายสำเริงเนี่ยค่ะก็เดินทางไป
ดำเนินการรับศพเด็กหญิงพรณชาลูกสาวคนโต
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ตำบลหนองสาหร่ายในอำเภอปากช่องนะคะ น่าจะไปที่คำชะโนดครับกำลังจะเดินทางไปที่คำชะโนดครับน่าได้ยินว่าน่าจะไปแก้
อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ไปไม่ถึงครับ อันนี้เตรียมจัดงานศพที่ที่ไหนครับ ปากช่อง อ่า ครับใช่ครับปากช่องครับ นางสาวนงนภัสชุมัธยาคนขับรถเก่งที่เสียชีวิตกับพี่สะใภ้ของเขาก็คือเอ่อ พี่สะใภ้ของนายสุรศักดิ์เนี่ย

เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทสนมกัน
ก็อย่างที่เขาบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าจะไปแก้บนไปไหว้พระขอพรที่คำชโนธ

ญาติญาติก็บอกว่าเดี๋ยวรับศพแล้วจะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
เรียกผู้ตายทั้งหมดกลับบ้านพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับนายอนุวัฒน์อ่อนนวลคนขับรถกระบะในข้อหาขับรถโดยประมาท
เหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะเดี๋ยวพอหลักฐานเสร็จก็จะส่งฟ้องศาลดำเนินคดีตามกฎหมาย